ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนนะคะ
ลักวิ่งชิงปล้นช่วงนี้เยอะมากต้องระวังทรัพย์สินค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ย
เข้าไปขโมยล้อแม็กซ์นะคะแล้วก็ยางของรถกระบะหายไปทั้งหมดเลยค่ะ
สี่ล้อเอาไปหมดเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเจ้าของเนี่ย
ตื่นขึ้นมาเห็นเจอภาพอย่างนี้นี่
ดมากอะเป็นการขโมยที่โหดมากครับ
คือไม่ให้ไม่ให้เหลืออะไรเลย
เสียหายกว่าสองหมื่นบาทค่ะ
มีสภาพอย่างที่เห็นรถก็ไปไหนไม่ได้นะคะเดือดร้อนมาก

ล้อแม็กซ์พร้อมกับยางชุดนี้เนี่ยราคามากกว่า สองหมื่น บาท
หลังจากเกิดเหตุแบบนี้ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ค่ะ
กับพนักงานสอบสวนสพสัตหีบค่ะรถกระบะคันนี้เนี่ย
จอดเอาไว้หน้าห้องเช่านะคะในซอยสัตหีบสุขุมวิทย์เก้า
อยู่ที่จังหวัดชนบุรีถูกขโมยไปทั้งสี่ล้อเลยนะคะ
คุณอนุชิตโถยขุนค่ะเจ้าของรถบอกว่า หลังเลิกงานช่วงสองทุ่มของเมื่อคืนนี้เนี่ย
เขาก็ขับรถมาจอดเอาไว้หน้าห้องเช่าแบบนี้ค่ะเขาทำแบบนี้ทุกวัน
ฝนตกนะฝนตกทั้งคืนแล้วเสียงฝนก็กลบเสียงคนร้ายด้วยสิ
สุนัขก็ไม่เห่านะเมื่อคืนคือก็ไม่มีเหมือนกับปกติเลยอะ
หลับสบายเลยพอตื่นขึ้นมาแต่งตัวจะไปทำงาน
ออกมาเจอรถแบบนี้ช็อกสิคะ นะ เป็นผมช็อกนะเนี่ย
ตกใจสุดขีดล้อรถขอบสิบแปดสีทองสองหมื่นกว่าบาท

ไม่เคยมีเนาะ
พอดีว่าเมื่อคืนช่วงสองทุ่มผมเข้าบ้าน

ครับ ครับแล้วก็อาบน้ำนอนกันไม่ได้ติดอะไรฝนตก ครับ

ตื่นเช้ามาเมื่อเช้าว่าจะไปซื้อปลาตั้งโก
ครับ ครับ สภาพแบบนี้
แล้วไม่ได้ยินพี่นอนเมื่อคืนนี้ฝนตกไหมครับ
คืนหมาไม่เห่าเลยแต่ว่าสองสามวันช่วงหลังอะ
หมาเห่าหนักมากต้องออกมาดูก็ไม่เห็นอะไร
ใจร้ายนะคะเอาไปหมดเลยอะ เนี่ยค่ะน่าจะโดน รถทับมั้งนะ ทับเท้าสักหน่อย ครับ
โอ้โหแต่ถ้าทางกับมืออาชีพคุณวรพรถ้าเอาขนาดนี้
เอาไปหมดเลยคุณอนุชิตบอกว่าช้ำใจมากนะ
เพราะว่าทุกวันนี้ลำบากอยู่แล้วคือรถเขาก็ยังต้องผ่อน
แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นก็แทบจะไม่พออยู่แล้วเหมือนโดนซ้ำเติม
รถก็คงทำอะไรไม่ได้ก็คงต้องไว้แบบนี้ก่อน
คือแกก็ยังมีกระจายฝากถึงคนร้ายนะช่วยนำมาคืน
จะได้ยินไหมเนี่ยนะคะเนื่องจากเขาเองเนี่ยลำบาก
เขาต้องขับรถคันนี้ไปหาหมอทุกอาทิตย์ที่โรงพยาบาลชนบุรีค่ะ
ตอนนี้ก็ไปไหนไม่ได้จริงค่ะ